คุณผู้ชมคะและแน่นอนว่าเรื่องความสำคัญในเรื่องของการพิสูจน์อัตลักษณ์
จากการพบนะคะที่บอกว่าเป็นการพบศพพบร่าง
เดินทางไปที่มูลนิธิสว่างราชศรัทธาธรรมสถาน
ไปเปรียบเทียบกับผู้สูญหายที่เสียชีวิตจากเหตุเรือหลวงอับปางนี่แหละค่ะ
ส่วนญาติหรือครอบครัวไหนที่ไม่สะดวกเดินทางมา
เจ้าหน้าที่เองจะมีการประสานไปยังตำรวจในพื้นที่
พลตำรวจตรีอาชยนไกรทอง
ผู้เสียชีวิตที่พบกลางทะเลเมื่อคืนนี้
ใกล้กับจุดที่เรือหลวงเนี่ยอับปาง
ก็ท่านบอกว่าร่างของผู้เสียชีวิตรายดังกล่าวเนี่ย
เจ้าหน้าที่ก็จะมีการตรวจพิสูจน์อัตลักษณ์
เขาบอกว่าจะใช้มาตรฐานเดียวกัน
กับศพของผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์สึนามิ

สองห้าสี่เจ็ด สองห้าสี่เจ็ดนะคุณคิง
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็จะมีการตรวจทั้งลายพิมพ์นิ้วมือ

กันกับหกศพก่อนหน้านี้สิ่งเหล่านี้สำคัญคุณผู้ชมเพราะอะไร
เพราะเป็นการป้องกันการรับศพผิดคนนะคะ